บอกเลยอยู่บ้านก็ร้อนเปลืองค่าไฟเปล่าไปเปลืองค่าไฟที่ห้างดีกว่า
จูงมือ คนที่คุณ รักไปหัวเราะไอ้กรามค้างกันดี กว่านะจ๊ะ คือเปลี่ยนไปหลาย เปลี่ยนจากคน
เหล่านักแสดงสายฮาไว้เพียบเลยค่ะ
นักแสดงนามอย่างเบิ้ลปฐุมราชแล้วก็ธัญญาอาสยาม
ก็เลยมาชวนแฟนบันเทิงไทยรัฐไปสัมผัสความฮาในโรงภาพยนตร์กันด้วยค่ะ
ขวัญเป็นอะไรอะ ไปฟัง พี่เบิ้ลหน่อย จ้า เมื่อกี้ เห็นภาพแล้วตกใจ
มันคือมุกตลกที่เดินเรื่องไปพร้อมกับตัวเรื่องของหนังด้วยนะครับ
ในหนังคือจะเป็นหนังที่เราโปรโมทในแบบวิถีของคนอีสาน
จะเป็นการขายปลาร้างานโอท็อปในหมู่บ้าน
แล้วก็จะมีลูกหลานที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นช่วยกัน

ใครที่ไปชมแล้วนะคะก็อยากให้บอกต่อนะคะ
บอกต่อความสนุกสนานบอกต่อเสียงหัวเราะให้กับคนที่ยังไม่ได้ไปชมนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะไม่มีสิบแปดบวกนะคะ

ชมได้ทุกเพศทุกวัยนะคะไปเพิ่มเสียงหัวเราะให้กับวันหยุดของคุณกันหน่อยนะคะ
ส่วนใครที่เป็นสายซีรีส์ นะคะ ต้องไม่พลาดกัน กับเรื่องราวสุดดรา ม่าค่ะสัตว์ เลี้ยงตื่นได้แล้วนี่ มันคือบ้
ในพรุ่งนี้จะไม่มีแม่แล้วนะคะ มันไม่ใช่ พระราชวัง
เป็นผลงานรีเมคจากซีรีส์กระแสแรงจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ก็มีการตั้งคำถามกับสังคมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กกำพร้านะครับ
ตัวละครเด็กที่แม้ว่าจะต้องเจอกับชะตาชีวิตที่มันพลิกผัน
ทำให้กลายเป็นเด็กกำพร้าแต่พวกเขาไม่ท้อแท้แล้วก็ไม่สิ้นหวังค่ะ
ยังพยายามหาครอบครัวที่อบอุ่นที่เหมาะสมกับตัวพวกเขาเอง
ก็ขอนำทีมนักแสดงรุ่นจิ๋วมาเดินสาย
เชิญชวนแฟนบันเทิงไทยรัฐให้ได้ติดตามผลงานเรื่องนี้กันด้วยค่ะ

เชิญชวนหน่อยค่ะ ทุกวัน ทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่ม บนไลน์ทีวีช่องนั้นนะคะ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะคะ